อีกคนนึงไหนซิไหนซิณเดชน์ทำไมคะ

คือคนไปพูดวันนั้นได้เห็นแล้วเป็นชุดเสื้อกล้าม

คือเขาก็จะใส่เหมือนกางเกงคล้ายบ็อกเซอร์แหละ

อ๋อ

เดี๋ยวนะใต้เตียงดาราก็ไปเอาภาพนี้มาแล้วก็

พ่อคุณเอ้ยโอ้โหแต่กล้าม คล้ายกับชุดนอน

เฮ้ยเป็นถึงระดับพระเอกทำไมแต่งตัวไม่เหมาะสมเลย

บางทีคนเราโดนจับแต่งตัวทั้งวันเขาก็เป็นนะ
แต่อีกอย่างหนึ่งที่หนูรู้สึกว่าโอเคมากคืออะไรรู้ป่ะเขาให้ถ่ายรูป

บางคนบางคนจะซีเรียสมากถ้าแบบใส่อย่างนี้ออกไปนอกบ้าน

ณเดชน์เขาเมื่อกี้มีคนขอถ่ายรูปแล้วก็มีเขาก็ให้ถ่ายนะ

ณเดชน์คือ มันเป็นชุดลำลองมันไม่ใช่ชุดนอน
เออจริงมันอาจจะใกล้บ้านเขามากก็ได้นะที่เขาไปเนี่ย
คืออันนี้ก็แนะนำส่วนตัวนักเรียนก็ติดติดแจ็คเก็ตไปสักตัวนะลูกค้า

อันนี้ก็แรงไปสำหรับออกไปร้านขายปืนอย่างนี้นะฮะ
จริงแล้วอย่างที่บอกทุกคนมีกล้องโทรศัพท์หมด

พี่ตั๊กมะยุราถ้าหน้าไม่เต็มชุดไม่สวย

บอกว่าเดินห้างอย่ามาใส่รองเท้าผ้าใบนะ

บางทีเขาก็ต้องการความเป็นส่วนตัวถ้าสมมุติเราไปดูไอจีของแม่แก้ว
เนี่ยก็จะเห็นว่า เวลาเขาอยู่บ้านเวลาเขาทำอะไร

คืออย่างนี้ถ้าเป็นรุ่นนี้พี่ก็ไม่ทราบ
แต่ว่ารุ่นก่อนเขาจะสอนกันว่าอย่าให้กระเลอะกำลัง
อย่าให้เหมือนกับไม่ตั้งใจเพราะว่าเราอยู่ในสถานะที่คนจะต้องดู

เขาเป็นคนธรรมดาก็คงจะไม่มีอะไรหรอก
แต่พออยู่ในวงการแบบนี้คนก็อาจจะไปพูดเป็นเรื่องโจ๊กบ้างติเตียนบ้าง

ถ้าไปงานก็แต่งตัวดีแต่ในกองละครชุดคือแค่ใส่ออกไปอะ
แล้วเดี๋ยวคนก็จะมาเปลี่ยนชุดให้เราแล้ว
นะฮะทั้งวันก็ไม่ได้อะไร เขาอยู่กองละครเนี่ย

ใช่เขาไปเล่นละครเรื่องที่ปิดตำรวจที่เขาเป็นตำรวจ

ก็ใช่ไงมันเลอค่ายิ่งกว่าใส่เต็มอีกเธอ

ล้างบ่อปลา ไม่ จริงเหรอ ไม่มี